มาดูเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกันหน่อยนะฮะ
ช่วงกลางดึกที่ผ่านมาที่จังหวัดชนบุรีค่ะ
เกิดอุบัติเหตุรถเก็บขยะกำลังจอดเพื่อจะรอเลี้ยว
จู่รถกู้ภัยมาจากไหนไม่ทราบนะคะ
พุ่งชนท้ายเข้าอย่างจังจนทำให้รถเก็บขยะเนี่ยเสียหลักพลิกคว่ำ
แต่ว่าเคราะห์ดีนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณผู้ชม
ไม่มีใครเสียชีวิตมีเพียงผู้บาดเจ็บเล็กน้อยเจ็ดคนเท่านั้นนะคะ
ว่าสภาพรถจะพังยับขนาดนี้นะ

คุณผู้ชมเนี่ยนะคะจุดเกิดเหตุก็คือบริเวณสี่แยก
โรงเรียนทานทิพย์ถนนหนองข้างคอกถนนบายพาร์ทหมู่๒
ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะคะ
ตรวจสอบจุดเกิดเหตุเนี่ยพบรถหกล้อเก็บขยะของเทศบาลเมืองบ้านสวน

ส่วนรถกระบะของเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่พุ่งชนด้านข้างคุณผู้ชม
สติ๊กเกอร์ด้านข้างรถสังกัดกู้ภัยมูลนิธิธรรมรสมีมณีรัฐ
จอดอยู่กลางสี่แยกแบบนี้เลยค่ะ
สภาพด้านหน้าเนี่ยคือพังยับเลยนะ
กระจกด้านหน้าก็แตกกระจายเลยค่ะ
หลังเกิดเหตุการณ์พุ่งชนกันมีผู้โดยสารมาในรถกู้ภัย
พยายามที่จะช่วยเหลือตัวเองออกมาจากตัวรถ
ซึ่งมีทั้งหมด หก คนด้วยกันค่ะได้รับบาดเจ็บจากแรงกระแทก

รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วนนะคะ
สอบถามคนขับรถคนขับรถเก็บขยะ
เขาบอกว่าเขาได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
สอบถามเจ้าหน้าที่กู้ภัยบอกว่าได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
บอกว่าก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุ
พวกเขาได้ไปส่งผู้บาดเจ็บรายหนึ่งที่โรงพยาบาลชนบุรี
และรถกำลังมุ่งหน้ากลับมาประจำจุดที่ปั๊มปตทหนองไม้แดง
แต่ระหว่างทางคือตัวเองไม่เห็นเหตุการณ์นะ
เพราะนอนหลับพักสายตาอยู่ที่บริเวณกระบะด้านท้าย
รู้ตัวอีกทีค่ะก็พุ่งชนแล้วแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
สอบถามนายมนตรีไตรรักกำนันตำบลดอนหัวล่อ
ประธานหน่วยกู้ภัยธรรมรัศมีมณีรัฐบอกว่า
เหตุการณ์นี้มีผู้บาดเจ็บทั้งหมดเจ็ดคน
เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยธรรมรสมีมณีรัฐหกคน
คนขับรถเก็บขยะหนึ่งคน
ตอนนี้ทุกคนอาการปลอดภัยแล้วนะคะ
สาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้ยังไม่ทราบแน่ชัดค่ะ

รอทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสพเมืองชนบุรี
เรียกคนที่เกี่ยวข้องมาสอบปากคำ
แล้วก็มีการสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
โดยทางกู้ภัยของแต่ละคนเนี่ยก็บอกว่า

ปล่อยให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานไป
แต่จากนี้ไปก็จะเรียกมาอบรม
แล้วก็ทบทวนการขับขี่ของทุกคน
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ขึ้นอีกค่ะ
แต่ว่าตอนที่กู้ภัยขับมาเนี่ยก็ไม่ได้เปิดไฟหน้ารถด้วยนะ